น้ำมันบักแตงโม โอน้ำมันบักสมโอ โอนี่คงเป็นบักพร้าวน้ำหอม
โอจังมานูนอองตองแท่โอคือเป็นตะมันยกร่องแท่นงอ ปาดเลือใจ
โอคือมาไงเอาให้แท้โอเห็นแล้วอยากได้ สวัสดีครับ
วันนี้แนวไหนอะ คุณรัชพรเพลงนี้นะครับกำลังดังมาก
บักแตงโมนะครับที่จริงมันมีท่อนฮุกกว่านี้นะครับ

แต่เมื่อกี้มีมันด้วยไม่ใช่เหรอ ตรงมันคืออะไรพี่ คือมันเป็น body ของลูกแตงโมนะครับ
นี้ ร้อยยี่สิบ ล้านวิวแล้ว กำลังฮิตผมก็เลย
เป็นภาษาอีสานใช่ไหม ใช่แล้วมันเป็นเอาเพลงคล้ายๆเป็นเลเก้มาผสมผสานด้วย
เพราะว่าอารมณ์แบบนี้เป็นช่วงสีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ
ครับวันนี้นะครับพฤหัสบดีนะครับ
ดูแลตัวเองนะครับเรื่องของฝุ่นต้องดูแล
โดยการสวมใส่หน้ากากนะครับทิศเป้ก็เหมือนกันนะครับ

วันนี้ก็เลยมีเรื่องของการออกกำลังกายเป็นทีมเป็นแบบไหนนั้น
เชิญชมได้เลยครับ
สีสันข่าวเช้ามาแล้วครับ
เราไปดูเด็กยุคใหม่ที่มีความพร้อมเพียงกันบ้าง
เขาต่อตัวขึ้นไปโอ้โหครับหลายชั้นเลยทีเดียว
ทำได้ยังไงเนี่ยยังยังไม่พอ
เด็กเหล่านี้ยังมีการกระโดดเชือกด้วย
สามัคคีจริงๆ
มาดูเรื่องของผมดีกว่าครับเรื่องกินเรื่องปากเรื่องท้องนั้นยิ่งใหญ่
คุณแม่เอาบะหมี่ไม่ทานผมก็ไม่เรื่องมากครับ
เออน้องครับน้องทำไมวิธีการใช้ตะเกียบคล่องจังเลย
เป็นกระแสในสื่อโซเชียลว่าทำไมน่ารักเจ้าแมวเหมียวเจ้านายบอกเกาะให้แน่นๆนะน้อง
ดูสายตาไม่รู้ว่าน้องแมวกลัวตกรถหรือเปล่าถึงได้เกาะแน่นอย่างนี้เมี
เคลื่อนรถไถนาไปอย่างช้าๆค่อยๆเคลื่อนตัว แล้วก็ปักกล้าข้าวลงไป ที่เห็นอยู่นี่เป็นการ
มีรถไถนาใช้ผานไถไปที่นั่งแล้วค่อยๆหยอดไอเดียใช้ทุ่นแรงแบบชาวนาทำเองครับผมคิดได้อย่างไรเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้นะทิดเป้ขอบอกคำเดียวว่า อย่างนี้
ก็แปลกดีนะครับ